จากการชุมนุมของกลุ่มรัศดรและแนวร่วม
ได้ประกาศยุติไปแล้วที่มีเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
ไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนเลยนะคะ
เมื่อคืนนี้ถ้าคุณผู้ชมได้ดูรายการของเราก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วแหละ

กำลังมีการรายงานสถานการณ์การชุมนุม
ก็คือหลังจากที่ประกาศยุติไปแล้ว

ที่บริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่

จะเห็นภาพมีผู้ชายคนนึงที่ใส่หมวกกันน็อกสีขาว
แล้วปลาอะไรสักอย่างแล้วเสียงระเบิดดังอะ

นี่นะคะภาพนี้เลย

ประมาณสี่ทุ่มยี่สิบสองนาทีเมื่อคืนนี้นะคะเนี่ยค่ะ

หลังจากแก่นำประกาศยุติการชุมนุม

อยู่ตรงกันข้ามกับพื้นที่ชุมนุมหลัก
อยู่บนถนนฝั่งตรงกันข้ามอะค่ะ
ก็มีช่วงจังหวะนี้คือเห็นภาพชัด

หมวกกันน็อกสีขาวปลาวัตถุบางอย่างออกไป
แล้วเสียงดังคล้ายเสียงระเบิดแล้ววิ่งหนีไปเลย
ทางที่วิ่งไปเนี่ยวิ่งไปเส้นรัชดาพิเศษ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะ

กลุ่มคนต้องสงสัยที่เดินผ่านหลัง
นักข่าวทั้งสองคนไป

คนแรกที่เดินผ่านไปก็คือผู้ชายที่ใส่หมวกกันน็อกสีขาว
เกิดการปลาแล้วเสียงดังคล้ายระเบิดนะฮะ นี่นะคะมีคนเดินผ่านคนแรกก็คือคนที่ใส่หมวกกันน็อกสีขาว

อีกคนนึงผู้ชายรูปร่างถวมคาดว่ามาด้วยกัน
แล้วก็ยังมีกลุ่มคนอีกส่วนหนึ่งเดินตามมาด้วย
แต่ไม่แน่ใจว่ากลุ่มคนเดียวกันที่แบบ

แต่เขาเดินต่อเนื่องกันนะคะ
แล้วหลังจากนั้นมันก็มีเสียงดังคล้ายเสียงระเบิดเกิดขึ้น
แล้วก็มีความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
เพราะหลังจากสิ้นเสียงระเบิด

กลุ่มกาดก็วิ่งจากฝั่งเวทีหลักเข้ามาดูเหตุการณ์
มีกู้ภัยนะคะมาดู
มีผู้ชายได้รับบาดเจ็บถูกยิงที่ท้องค่ะ

ก็มาด้วยอยู่ในพื้นที่ก็ไปกับกาดไปช่วยเหลือ
แล้วก็นำขึ้นรถกู้ชีพส่งโรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์โพสต์คลิปภาพ
ตอนที่เสียงปืนดังขึ้นสี่นัดนะคะก่อนที่จะมีคนเจ็บอะค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปภาพนี้กันก่อนนี่นะคะภาพนี้นะคะ
เรามันเราตำรวจเนี่ยมาดูแลพวกเรานะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คือได้ยินเสียงชัดชัดเลยค่ะ จังหวะที่นี่ก็คือสะพานลอย
เหมือนสกายวอล์กอะนะคะได้ยินเสียงปั้งปั้งปั้งปั้งนี่
แล้วเขาก็วิ่งกันวิ่งกันคนละทิศคนละทาง
ตำรวจกาดก็รีบไปดูที่จุดเกิดเหตุ
มีคนเจ็บสามคนมีกาดถูกยิงที่ท้องหนึ่งคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระรามเก้าหนึ่งคน
โรงพยาบาลเซ็นหลุยหนึ่งคน โรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่นหนึ่งคนนะคะ
หลังเกิดเหตุกลุ่มกาดได้จับตัวผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง
เมื่อวานนี้ที่ทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ก็ได้สัมภาษณ์กาด
กาดก็บอกว่าได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยเอาไว้
ตอนที่จับตัวได้เนี่ยค่ะครับกาดบางส่วนก็เหมือนกับว่า
ผู้ชายคนนี้นะคะที่ถูกรวบตัวเอาไว้เนี่ยอ่า
ถ้าย้อนกลับไปดู
ขณะที่รายงานข่าวอะค่ะ
มีผู้ชายรูปร่างทวม
ที่เดินมาพร้อมกับผู้ชายที่ใส่หมวกกันน็อก
ที่เป็นคนปลาแล้วเสียงระเบิดดังขึ้นอะอ่า
ผู้ชายรูปร่างทวมใส่กางเกงขาสั้น
เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวดูภาพนะคะใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน

คนที่ใส่หน้ากากอนามัยและตัวทุ่มนะคะ

ก็เลยไม่แน่ใจว่าใช่คนเจ็บที่
ส่งโรงพยาบาลไปหรือเปล่านะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุนะคะ
นี่นะคะอันนี้คือผู้ชายรูปร่างทวม
ทีนี้พอตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุ
ก็เจอหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่หนึ่งนัด
ได้มีการยึดอาวุธปืน
แล้วก็เหมือนกับมีการซุกซ่อนอยู่
ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องสงสัยค่ะ

ก็ต้องนำไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนที่โลกโซเชียลมีการแชร์คลิป
บอกว่ามือยิงใส่กาดผู้ชุมนุมบาดเจ็บอยู่ในรถพยาบาลหลังถูกกาดรวบตัว
แล้วก็นำไปส่งที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งอะค่ะ

อันนี้แชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
ตามข้อมูลคลิปนี้ที่มีการแชร์กันอยู่
ก็เป็นลักษณะที่ว่าคนนี้คือคนที่ก่อเหตุยิง

เพราะว่าถูกรวบตัวลักษณะจังหวะที่ถูกรวบตัวก็ถูกรุมสกรรมด้วย

แล้วเหมือนกับเขาก็พูดออกมาว่าทำไมถึงยิง
สาเหตุที่ยิงคืออะไรตามเสียงที่ได้ยินนี้นะคะ

วันนี้ตำรวจเพิ่งแถลงล่าสุดเมื่อเย็นเย็นนี่แหละ ใช่ค่ะ
ว่ามีคนไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้าง

เราได้ไปคุยกับผู้ที่เขาทำงานอยู่แถวจุดชุมนุมเมื่อคืนนี้
แล้วบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ช่วง
ก่อนจะเกิดการชุลมุนแล้วก็ช่วงชุลมุนด้วยนะครับ

เธอบอกกับเราว่าเธอเป็นพนักงานทำงานอยู่แถวนี้นี่แหละนะครับ
เห็นเหตุการณ์ช่วงที่เกิดขึ้นก็คือก่อนเกิดเหตุ
เสียงปืนเสียงระเบิดมีคนบาดเจ็บเนี่ย

ก่อนจะเกิดเหตุวุ่นวายเนี่ยเขาเห็นกลุ่มวัยรุ่นนั่งดื่มเบียร์กันอยู่

ซึ่งไม่แน่ใจนะครับว่ากลุ่มวัยรุ่นที่นั่งดื่มเบียร์อยู่นั้นจะเป็นกลุ่มไหน
จะเป็นกลุ่มคนเจ็บหรือว่ากลุ่มไหนอะไรยังไง
แต่ว่าอยู่ใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุ
ส่วนกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยเห็นว่าเดินเข้ามามากันไม่กี่คน
และเพิ่งจะเข้ามาในพื้นที่หลังจากที่ประกาศยุติการชุมนุมเมื่อคืนนี้แล้ว
จากนั้นทั้งสองกลุ่ม เธอบอกว่าเธอเห็นว่ามีปากเสียงกันนะครับ
แล้วไม่นานก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้ง
พร้อมกับมีคนตะโกนบอกให้หมอบลง
ซึ่งเธอกับคนอื่นตอนนั้นก็พากันวิ่งหนีคนละทิศคนละทาง
เพราะว่าตอนนั้นตกใจนะ ฮะเนื่องจากเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ค่ะ ตรงนั้นอะเขานั่งกินเบียร์คุยกันอยู่ ประมาณสี่ห้าคนนี่แหละพี่แล้วก็มีวัยรุ่น เถิบไปอีกหน่อย ก็เยอะอยู่แต่ว่าไอ้คน
ก่อเหตุน่าจะมาแค่นิดเดียวมั้ง แล้วก็โดนโดนมันวิ่งไปโน่นแล้วก็โดนกระทืบ ที่แรกผมก็นั่งมอง ม็อบฝั่งโน้นอยู่เขากำลังทยอยกลับกันพี่ ก็เหตุการณ์ตอนนั้นปกตินะ
ก่อนหน้านั้นผมก็คุยกับเป็นเป็นกาดมวลชนที่เขามาจอดรถตรงนี้
เพราะว่าผมดูแลลานจอดไง
ก็คุยกันพอพี่เขากลับไปผมก็นั่งนั่งเล่นกับพวกชุมนุมนั่นแหละพี่
ก็คุยกันมีเสียงเอ๊กอักนิดหน่อยแล้วก็ต้มเลย
ผมก็วิ่งเลยที่แรกก็หมอบก่อนแล้วก็วิ่ง
มีคนตะโกนมอบมอบผมก็หมอบแล้วก็วิ่งขึ้นหนีบันไดหนีไฟไปเลยครับ
น่าจะทำนองนั้นแหละเหมือนสร้างสถานการณ์นะพี่
เพราะเราไม่ได้เห็นว่าเขามาฝังตัวอยู่ที่นี่

นี่เป็นสิ่งที่พนักงานชายคนนี้ที่ทำงานอยู่แถวนั้นบอกกับเรานะครับ

ตามข้อมูลที่เขาบอกกับเราแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ต้องตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมตำรวจเพิ่งแถลงนะฮะเดี๋ยวท่านจะได้ฟังตรงนี้นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะมนตรีนะครับ
ก็ได้มากล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ในการชุมนุมที่แยกรัชโยธินของกลุ่มรัษฎรนะครับ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเหตุการณ์ยิงกันปะทะกันที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ถือว่าก็โชคดีที่มีสื่อมวลชนสามารถเก็บภาพบันทึกภาพไว้ได้ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นการโทษกันไปโทษกันมา
ส่วนสาเหตุที่ช่วงเกิดเหตุไม่มีตำรวจเข้าไปดูแลในที่เกิดเหตุทันที
พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็เนื่องมาจากกลุ่มผู้ชุมนุมได้ควบคุมพื้นที่การชุมนุมเอาไว้ทั้งหมด
ตำรวจเข้าไปไม่ได้เพราะเป็นพื้นที่สงวนเฉพาะผู้ชุมนุม
แต่ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตำรวจพร้อมตรวจสอบ แล้วก็ดูแลเรื่องของคดีอยู่แล้ว

เมื่อวานก็เป็นที่น่าเสียใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
วันนี้ก็ให้เขาสอบสวนติดตามอยู่แต่เห็นว่ามีภาพถ่ายมีอะไรไว้ตลอด
อันนี้ก็ข้อดีในการที่สื่อได้บันทึกไว้ช่วยไว้ไง
มันจะได้พิสูจน์ได้ว่ามันใครทำกันแน่

รัฐบาลมีแต่หน้าที่รักษาคน
ประชาชนทุกคนให้ปลอดภัยที่หน้าที่รัฐบาลนะ

การชุมนุมนี้ต้องเป็นการชุมนุมที่ที่ปลอดภัย
ถ้าไม่ปลอดภัยแล้วคนไปร่วมชุมนุมไม่ปลอดภัย
แล้ว เขาก็ไม่ไปดิใช่ไหม
แล้วผมคิดว่าเจ้าที่คงไม่ทำไม่ทำอยู่แล้ว
เมื่อวานนี้ในการชุมนุมของกลุ่มรัศดรนะครับ
มีนายสอศิวรักษ์ที่มาปราศัยด้วยนะฮะ
มาที่เวทีนะครับแล้วก็มีการเรียกร้อง

เรื่องนี้นะครับที่อยากให้นายกทบทวนนะครับ

นายกเนี่ยไม่ได้เป็นคนใช้มาตรา๑๑

แต่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ใช้นะครับ
และกฎหมายเนี่ยก็มีอำนาจทางกฎหมาย

หากเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจต้องบังคับใช้กฎหมาย

ก็จะถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อีก
ก็ก็เป็นเรื่องของเจ้าที่ตำรวจนะที่ต้องทำไปตามข้อมูล

ซึ่งรัฐบาลก็มีอำนาจที่จะไปก้าวล่วง

เจ้าที่ผู้คนใช้กฎหมายมีอยู่แล้วหรือยังอะ
ก็มีทุกตัวแหละโอเคนะ
ถ้าผมละเว้นมากๆผมก็โดนหนึ่งห้าเจ็ด
ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองน้ำมนตรีนะครับ
กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ที่ชุมนุมหลังยุติการชุมนุมของกลุ่มราษฎรนะครับ
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็เป็นการดำเนินการที่เกิดขึ้น
ในขณะที่การชุมนุมเนี่ยยุติแล้ว
แล้วก็ยังมีผู้ชุมนุมที่ยังตกค้างอยู่ในพื้นที่นะครับ
ส่วนการตรวจสอบต่างก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบต่อไปนะครับ
แล้วก็ต้องการให้เกิดความสงบเรียบร้อยที่สุดสำหรับการชุมนุมนะครับ
พลเอกประวิทย์บอกนะครับ นักข่าวก็ถามว่ามีข้อสังเกตว่า
ตอนที่เกิดเหตุมีการยิงกันมีคนบาดเจ็บมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นเนี่ย
ทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาในพื้นที่แล้วไประงับเหตุ ค่ะ
พลเอกประวิทย์บอกว่าเนื่องจากตอนนั้นยังมีคนเยอะอยู่แล้วเข้าไปไม่ถึงนะครับ
แต่ยืนยันว่าจะพยายามให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดูแลพื้นที่ทุกพื้นที่
ให้เกิดความสงบเรียบร้อยที่สุดสำหรับการชุมนุมนะครับ ค่ะ
เดี๋ยวตำรวจแถลงเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ
เดี๋ยวมาติดตามนะครับรายละเอียดในการแถลงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากทางฝั่งของตำรวจนะครับ